คุณผู้ชมค่ะมาดูเรื่องที่อาจจะไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่

แล้วก็ตอนนี้ชาวเน็ตเขาแชร์กันเยอะ
แล้วเขาก็ไปวิพักษ์วิจารณ์กันเยอะนะคะ
เป็นคลิปกรณีคือมีรถบรรทุกเขาไปจอดเสียข้างทาง
แล้วปรากฏว่าตำรวจค่ะเข้าไปไม่ได้ช่วยอะไรหรอก
บอกให้ขยับรถขยับรถเสร็จปุ๊บบอกว่าขอร้อยหนึ่งค่าดูแล

คุณผู้ชมไปดูคลิปนี้กันนะคะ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

สักประมาณ สิบเอ็ด นาฬิกาก็คือประมาณสักสายๆเกือบเที่ยงค่ะบริเวณทางหลวงหมายเลขสามสี่สี่กิโลเมตรที่ห้าสิบสองบ้านบึงแกลงจังหวัดชลบุรีขณะนั้นเนี่ยนะคะรถสายตรวจทางหลวงหมายเลขสามสองศูนย์หนึ่งได้ออกตรวจพื้นที่ตามปกตินี่แหละค่ะแล้วก็เห็นรถคันดังกล่าวเนี่ยจอดเปิดไฟฉุกเฉินกระพริบกระพริบกระพริบอยู่บริเวณไหลทางแต่ตัวรถเนี่ยมันล้ำช่องทางการเดินรถซึ่งก็เห็นว่าเป็นอันตรายต่อผู้ขับขี่รายอื่น

ตอนนี้นะคะทางผู้บังคับการตำรวจทางหลวงได้สั่งการให้ต้นสังกัดเนี่ยสอบสวนแล้วก็ชี้แจงรายละเอียดแล้วว่ามีการติดสินบนหรือเปล่าหรือมีเหตุผลกลใดที่ท่านจะต้องทำแบบนั้นนะคะ ตอนนี้อยู่ระหว่างตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงหากพบว่ามีความผิดจริงก็จะต้องดำเนินการทั้งทางอาญาและทางวินัยต่อไปอะคุณผู้ชมก็เป็นคำตอบจาก ผู้การทางหลวงนะคะบอกว่าตำรวจเนี่ยสามารถที่จะ
มาได้ถ้าเกิด ว่าเห็นเหตุที่อาจจะ สุ่มเสี่ยงว่าทำให้เกิด อุบัติเหตุ เนี่ยก็ สามารถที่ จะเข้าไประงับ เหตุ ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องซึ่งหน้าได้ส่วนร้อยหนึ่งท่านได้แต่ใดมา ก็ต้องมีการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบนะถ้าเกิดว่าผิดจริงก็ต้องฟันทั้งอาญาและ ก็วินัยด้วยค่ะ หลำหมุนยาวไป เลย แหมมีย้อนสอนมาเรียกด้วยโอ้โห แน่นอนจริงไปกู จนได้เนาะมึงเนาะ